ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสา
มัคคีของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหนี้เปรียบเสมือนบ่วงที่คอยดึงชีวิตของเราและครอบครัวไม่ให้เดินหน้า
แต่กลับลังจะพาให้เดินถอยหลัง
และสำหรับครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับทุกคนพยายามช่วยกันทุกวิถีทาง
เพื่อที่จะให้ชีวิตหลุดจากบ่วงหนี้นี้ไปให้ได้
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ในวันที่เราทุกข์ใจ หมดอะไรแต่อยาก

หนูก็คิดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ยิ่งหนูมาได้กำลังใจจากพ่อจากแม่
ทำให้หนูมีแรงคิดสู้ชีวิตต่อไป
หนูจะสู้เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อลูก

หนูแต่งงานครั้งแรกอายุสิบห้าปี
เพิ่งจบมสามพ่อกับแม่ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้
แต่งงานกันแล้วก็มีลูกหนึ่งคนมีน้องเวฟ

แม่เห็นลูกผิดหวังแม่เสียใจมาก
ไม่อยากก้าวกล่าวในชีวิตของลูกอีกเลย
หลังจากเลิกกับแฟนคนแรกไปได้สามปี
หนูก็มาแต่งงานใหม่หนูก็มามีลูกสองคน
น้องสิงหากับน้องกัญญา
พอน้องกัญญาได้ห้าเดือนเขาก็ทิ้งหนูไปอีก
ตอนที่เขาทิ้งหนูไปหนูเสียใจมาก
ก็ปลอบใจลูกก็บอกว่าสร้างเถอะลูก

แม่ก็จะอยู่ข้างลูกตลอดไป
บ่ต้องเสียใจ ไปหาเอาหมากไม้กับแม่คือเก่า

ทุกวันนี้หนูมีอาชีพค้าขาย
ตะเวนหาซื้อผลไม้ตามหมู่บ้าน
ก็ไปกับแม่ขี่รถกระบะไปสองคน
ถ้าเห็นต้นผลไม้เราก็ไปตามหาเจ้าของเขา
ไปถามว่าเขาจะขายให้เราเท่าไหร่
พอไอ้กุ้งขึ้นไปอยู่บนต้นไม้
แม่ก็เอาตะก้าเอาเสื้อผูก
แล้วสาวขึ้นให้กุ้ง
เด็ดมะม่วงใส่กะก้าหย่อนลงมา
แม่ก็นั่งมัดแต่งให้มันสวยงาม
แล้วก็ไปส่งเขาที่ตลาดกรสินตลาดเกษตรค่ะ

แม่ก็ตะเวนหาซื้อผลไม้
แบบไปต่างจังหวัดผมก็ไปด้วย
ไปช่วยก็ช่วยยกของบ้าง
ขนอะไรช่วยแม่ต่าง

ไม่รู้ว่ากิ่งมันผูก

ให้พ่อไปยืมทกศมาให้ออกรถ
ก็ไม่อยากที่เป็นหนี้เพราะมันลำบากถ้าเป็นหนี้เข้ามา
พ่ออยากให้เราอยู่กินพอเพียง
มีห้าสิบก็กินห้าสิบมีสี่สิบก็กินสี่สิบ
สุดท้ายผมก็ไปยืมเงินธกสมาหกหมื่น
ที่พ่อยอมไปกู้เงินธกสให้เรา
คือพ่อเขาสงสาร
ไม่อยากให้เราลำบากเวลาไปค้าขาย
ตอนหลังเงินทองก็ไม่พอใช้จ่ายกับครอบครัว

ก็เลยปรึกษากันสองคนแม่ลูก
ยืมเงินนอกระบบเขา ไม่เคยให้พ่อรู้
ต่อมาพ่อมารู้ว่าเราเป็นเป็นหนี้นอกระบบ
ทะเลาะกับพ่อแรงมาก

ก็บ่อยากให้พ่อรู้ถ้าเว้าให้พ่อฟังพ่อก็จ่มมึงสิแหล้ว

น้องเวฟเขาอยากหาตังค์ช่วยครอบครัว

ผมก็คิดว่าจะหาเงินช่วยแบ่งเบาภาระยังไง
ไฟล์แรกผมได้ตังค์มาสามร้อย
ผมก็เอาให้แม่หมดเลยครับ
ไม่อยากให้ลูกไปต่อยเป็นห่วงมาก
แต่ลูกก็ ปลอบใจ แม่ตลอดบอกว่าไม่ต้องห่วง เอาดิเอาดิ
จะสู้หาตังค์ช่วยแม่กับตากับยาย
พ่อก็พยายามไปหารับจ้างทาสีมาช่วยเรา
ทั้งที่พ่อเขาไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ทุกวันนี้ต้องทำงานหนักหาเงินช่วยลูก
มาใช้หนี้ใช้สินให้หมด
ตอนนี้ผมมีอาชีพรับจ้างทาสี
งานทาสีผมก็ขึ้นนั่งร้าน ปีนป่ายตลอดทุกวัน
เวลาผมไปรับจ้างทาสี
ลูกสาวกับหลานผมก็ไปช่วยทาสี
พ่อทำงานหนักมากขึ้นหลังล้านคนเดียว
ถือขึ้นไปสีหนัก

พ่อทำเมื่อยเขามากก็ได้นั่งออกไปท่าก็ได้

พ่อค่อยไปนะอย่าขึ้นสูง
มันลำบากเพราะเขาแก่แล้ว
เวลาผมเห็นตาขึ้นไปแบบนั่งร้านนะครับ
มันสูงแล้วทีนี้ก็เป็นห่วง
อยากขึ้นแต่ตาไม่ให้ขึ้น

สูงมันตัวมันใหญ่ น้ำหนักมันเยอะ

ไม่อยากให้เขาไปลำบากกับเรา
ทุกวันนี้สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
มีโรควูบความดัน
แต่ถึงยังไงก็ต่อสู้เพื่อลูกเพื่อหลาน
หนูก็อยากมีตังค์สักก้อน มาใช้หนี้
ถ้าใช้หนี้หมดแล้วก็อยากมีตังค์เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูก

ไปทำกิ่งมันหักผลไม้มันจะไม่สวยอะค่ะ
เขาจะไม่ซื้อเราเราต้องทำให้มันสวย
เพราะว่ามันไม่ได้สอยเอาแต่ผลมาอย่างเช่นมะม่วง

มันก็จะมีกิ่งมีก้านมาด้วยเพื่อประดับประดาอย่างนี้ใช่ไหมครับ

แล้วทำไมไม่ไปเอาผลไม้ที่เขาเก็บแล้วอย่างนี้ครับ

เราไปซื้อเขามาบางทีเขาก็ใส่ลูกสวยไว้ข้างบน

แหลกหนึ่งประมาณยี่สิบห้ากิโลอย่างนี้เราได้ขายแค่สิบกิโล
อีกสิบห้ากิโลเราได้คัดทิ้งเลยเขาจะไม่เอาเลย
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปซื้อเอง

ตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
มันก็คืออาชีพหลักของครอบครัวเลย

ไปหาซื้อไกลไหมฮะแม่กุ้ง

ก็ขับไปกันสองคนแม่ลูกอยู่เหมือนเดิม

ส่วนใหญ่เป็นต้นอะไรอะครับเป็นเป็นผลไม้อะไรบ้าง
มีมะม่วงมะกอกมะขาม มะพร้าวมะแงว แล้วก็ สมอ

ถ้าเผื่อว่ามันเจออะไรในช่วงนั้นใช่ไหมฮะ

ต้นอะไรสูงสูงสูงมากที่สุดที่เราต้อง

ก็ว่ายากไหมก็ยากค่ะ
เพราะว่ามันเป็นต้นมันเรียบมากแล้วทีนี้มันจะมีพวก

ยิ่งหน้าฟ้าหน้าฝนนี้ก็ขึ้นไม่ได้เลยอะสิ

ตั้งแต่ปีนต้นไม้มาตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ
มีครั้งเดียวนี่แหละค่ะที่มาตกต้นไม้ต้นมะม่วง
วันนั้นที่เราพลาดเราเก็บไปเก็บไปเราไม่รู้ว่า
ข้ามไปอีกกิ่งนึงไม่รู้ว่ามันกิ่งมันผูก
เราก็เลยหลงไปเหยียบแล้วก็หล่นลงมา
แล้ววันนั้นได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม

แต่ไม่อยากให้แม่รู้ว่าตัวเองเจ็บ
เก็บความรู้สึกนั้นไว้ตัวเองคนเดียว
แต่เอาจริงว่าวันนั้นเจ็บมากแค่ไหน
เจ็บเหมือนกระดูกกระดูกล้าวข้างหลังเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรักษาตัวนานไหม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเรากินยาไปมียามานวด

บางทีเห็นบอกว่าไปด้วยกันบางครั้งยายก็ปีนเองเหรอฮะ
จะสงสารลูกบางทีลูกเหนื่อยก็ปีนแทนลูกค่ะ

แล้วแบบเลี้ยงลูกได้สามชีวิตนี่

ต้องสู้ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
มีลูกก็น่ารักเจ้าเวฟก็น่ารัก

ช่วยกันหมดเลยนะครับในบ้านนี้

ก็มีต่อยมวยบ้างครับ
เวฟไปชกมวยตั้งแต่กี่ขวบ ปสองครับ
ครับ เห็นน้าได้รางวัลเยอะก็เลยอยากชกบ้างครับ

โดนเตะแขนหักตั้งแต่ยกสามครับ

แต่ว่าเราเอาแขนบัง

แต่ว่าปวดมากชาตั้งแต่ยกสามแล้ว

ผมนั่งร้องไห้บนเวทีเลย

พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำงานกันหมด

ไปหางานทำเลย หนูไปทำอะไรลูก ใช่ครับ ไปสมัครที่ร้านหมูกระทะครับไปเสิร์ฟสมัคร
เป็นเด็กเสิร์ฟอะครับ เข้าเฝือกได้กี่วัน

ได้สองสามวันครับ
ก็เลยว่าไปทำงานดีกว่า

ที่สภาพหนูไปหนูก็ไปแบบว่า
เขาก็รู้แล้วว่าแขนมันใช้ไม่ได้

ที่รับผมเป็นลูกเป็นหลาน
ทำเป็นเด็กเสิร์ฟจนผม

ตอนนี้เราอยู่กันในสถานการณ์โควิด

เจอกับโรคระบาดนี้ทั่วประเทศ
สถานการณ์นี้ส่งผลอะไรกับครอบครัวเราบ้างครับ
ส่งผลกระทบมากเลยค่ะ

เราไปเอาผลไม้เราต้องรีบมาตลาด
บางทีทุกทีหนูจะขายถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเรากลับได้
แต่ทุกวันนี้เรารีบขายเพราะว่าสี่ทุ่มไปเพราะว่าตำรวจเขาจับ
เราต้องรีบขายขายหมดไม่หมดเราต้องกลับ
เพราะเราเอาของที่เหลือเรากลับไปเราก็ขายอีกไม่ได้

แล้ววันนี้ถ้าสมมุติว่าได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ย

ครั้งแรกหนูก็จะไปใช้หนี้นิดครึ่งหนึ่งค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งตัวเองก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกครอบครัว
ค่าใช้จ่ายซื้อผลไม้มาลงทุนต่อค่ะ
พี่และทีมงานทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะ

คุณผู้ชมครับไม่ว่าบ่วงนั้นจะแน่นหนาสักแค่ไหน
แต่ถ้าทุกคนในครอบครัวจับมือ
รวมพลังกันแล้วก็จะสามารถแก้บ่วงชีวิตที่มัดเราไว้ให้คลายลงได้
ช่วงหน้าครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่กุ้ง
จากจังหวัดกาลสินให้สามารถพิชิตโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กำตะไคร้กำละสิบต้นถุงละหกกรัมทั้งหมดหกถุง
ภายในเวลาสามนาที เวลาเดินไปเรื่อยแล้วนะครับ พุ่งใส่เลย